ช่วงนี้ไทยรัฐนิวโชว์พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของวันวาเลนไทน์
ในหลาย ๆ จังหวัดที่มีการจัดกิจกรรมกันคึกคักค่ะ
อย่างที่จังหวัดตากอำเภอพบพระเขามีการจดทะเบียนสมรสให้กับคู่บ่าวสาวที่อยู่ต่างเผ่ากันด้วยนะคะ
ส่วนที่สกลนครตอนนี้ถ้าใครไปตำรวจเขาไม่แจกใบสั่ง แต่เขาแจกกุหลาบแดงให้แทนนะคะ
ตำรวจภูธรเมืองสกลนครนำกำลังเจ้าหน้าที่ตั้งด่านตรวจเข้มวินัยจราจรช่วงเทศกาลวาเลนไทน์
โดยถ้าพบใครทำผิดกฎ งดแจกใบสั่ง แต่นำดอกกุหลาบสีแดงสีชมพูติดป้ายด้วยความห่วงใย
มอบให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนรวมถึงประชาชนทั่วไป
บรรยากาศก็เลยเต็มไปด้วยรอยยิ้มของทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ
พันตำรวจเอกทรงพลบริบาลประสิทธิ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสกลนครบอกว่า
แจกดอกกุหลาบวันนี้เน้นให้เจ้าหน้าที่ยิ้มแย้มบริการประชาชน
และให้ตักเตือนผู้กระทำผิดกฎวินัยจราจร
แต่จะงดเว้นไม่ออกใบสั่งปรับเพื่อเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ค่ะ
ไปดูกันต่อครับคุณผู้ชมบุรีรำอำเภอคูเมืองเนี่ย
ร่วมกันกับอุทยานไม้ดอกเพลาเพลินจัดกิจกรรมจดทะเบียนสมรสให้กับคู่รัก
ยี่สิบ คู่ ก็มีตั้งแต่อายุ ยี่สิบ นะครับ เรื่อยไปถึง หกสิบ
แล้วก็มีการจัดดอกไม้สวยงามครับเป็นดอกทิวลิปหอม
และดอกไม้เมืองหนาวหลากสีสันนับหมื่นต้นนะครับ
กำลังออกดอกเบ่งบาน โดยคุณอนุสรณ์แก้วกังวาน
ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็คุณเสนีมโนนะครับ
ในอำเภอคูเมืองร่วมกันเป็นสักขีพยานด้วย
นะครับท่ามกลางดอกไม้สวยงาม ทุกคู่จะแต่งตัวด้วยชุดผ้าสิ้นตีนแดง
ซึ่งเป็นผ้าไหมลายเอกลักษณ์ของบุรีรำพร้อมกับให้คู่รัก
นั่งบนเก้าอี้ไม้กลายเป็นหินตามตำนานความเชื่อว่ารัก
จะยั่งยืนมั่นคงตลอดกาลนั่นเองครับ
ส่วนนี้นะคะเป็นบรรยากาศที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ตำบลวังน้ำซับอำเภอศรีประจันทร์เป็นวัดชื่อดังของจังหวัด
ทางวัดเองเขาก็ได้นำลูกกลงรูปหัวใจขนาดใหญ่ประดับประดาไปด้วยดอกกุหลาบ
ตั้งบริเวณหน้าองค์พระสีชมพูนะคะให้บรรดาคู่รักก็ได้เขียนชื่อ
เขียนคำอธิษฐานหลังจากนั้นก็นำไปคล้อง
แจกของที่ระลึกแล้วก็จัดอาหารเมนูคาหวานสีชมพู
เลี้ยงประชาชนฟรีกันอีกด้วยค่ะ ชมพูทั้งงานเลยนะคะ
ส่วนที่จังหวัดสตูนค่ะโรงเรียนอนุบาลทักษิณสยามอำเภอเมือง
ก็นำวงดนตรีผู้พิการทางสายตาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช
มาแสดงให้นักเรียนได้ชมพร้อมร่วมบริจาคเงินให้ผู้พิการ
เป็นการแบ่งปันความรักปลูกฝังให้เด็กมีจิตใจอ่อนโยนเอื้ออารี

โดยบรรยากาศการจำหน่ายดอกกุหลาบในหลายพื้นที่
ที่นี่ถือว่าค่อนข้างเงียบเหงาเพราะว่าดอกไม้มีราคาแพง
ดอกละ สิบห้า บาท จากเดิมอยู่ที่ประมาณ ห้า บาท สิบ บาท
ส่วนดอกไม้ที่จัดเป็นช่อก็มีราคาตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพัน บาท
และที่จังหวัดตากค่ะอำเภอพบพระได้จัดงานวาเลนไทน์
อุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญตำบลช่องแคบ
มีการแสดงของชนเผ่าในพื้นที่
พร้อมกับมีการจดทะเบียนสมรสของคู่บ่าวสาวต่างเผ่าสิบคู่
ต่างจากทุกปีที่คู่บ่าวสาวจะอยู่เผ่าเดียวกันเท่านั้น
สร้างสีสันมากก็คือนายประสงค์ล่าอ่อนในอำเภอ
และให้คู่บ่าวสาวช่วยกันออกแรงยกก้อนหินทำฝ่ายชะลอน้ำ
เพื่อให้ทั้งคู่รู้จักความยากลำบากในวันแรกของการแต่งงานค่ะ
และก็เปรียบเทียบว่าเป็นการให้ความรักมั่นคงดั่งหินผา อืม
แต่ละที่นี่ก็มีไฮไลท์ความน่ารักในช่วงวันแห่งความรักแตกต่างกันไปนะครับ